จนเกิดกระแสดราม่าบอกว่า
รับงานให้น้องเยอะเกินไปหรือเปล่า
คนนะไม่ใช่เครื่องจักรเดี๋ยวก็มีน็อกกันไปบ้างนั่นเอง
อันนี้คืองานเมื่อวานที่เขาไปกันมานะคะ
คือเช็คตารางโชว์ตัวน้องในแต่ละวันเรียกได้ว่าโอ้โหแน่นเอี๊ยดสุดพระเอก
เบอร์หนึ่งนางเอกเบอร์หนึ่งยังแน่นขนาดนี้ไม่ได้เลยนะคุณ
มีชาวเน็ตบางคนค่ะเข้าไปตั้งกระทู้ในเพจดังวิจารณ์เกี่ยวกับความพร้อมในการทำงานของน้อง
บอกว่าพอรับงานเยอะไปเนี่ยแล้วมันเป็นยังไง
ก็คือน้องดูเต้นแล้วเหนื่อยเต้นไม่แข็งแรง
หน้าตาก็เหมือนโดนบังคับมาไม่สดใสนะคะเหมือนน้องทำงานไม่เต็มที่
มันดูแล้วมันไม่น่ารักสดใสเหมือนเดิมก็พูดกันอย่างนี้เลย
ล่าสุดเนี่ยน้องน้ำหนึ่งไม่สบายนะฮะก็เลยต้องเบรกกิจกรรม
งานจับมือในงานโปรโมทซิงเกิลที่ สาม กับเหล่าโอตะไปหนึ่งรอบด้วย
แล้ววันก่อนน้องเชอปรางก็มีร้องไห้ด้วยกับเรื่องการเครียดที่ว่าจะเรียนทันเพื่อนอะไรยังไงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังน้องเคลียร์เรื่องดราม่านี้หน่อยค่ะ
ค่ะ อาการดีขึ้นแล้วค่ะตอนนั้นเหมือนเวียนหัวแล้วก็ปวดท้องนิดหน่อยค่ะ
เหมือนเราเต็มใจทำนะทุกงานมันเป็นความสุขของเราเนี่ย
แล้วก็แบบว่าได้เจอแฟนคลับแต่ว่าเราก็ดูแลตัวเองกันดี
แต่อะไรดราม่าบางเรื่องมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
ต้องปล่อยมันไปค่ะก็ยังไงพวกเราก็มีทางทีมงานคอย
Support เรื่องตรงนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะยังไงก็คุยกันได้เสมอค่ะ ดูจากการให้สัม
ภาษณ์น้องยังไหวนะแล้วก็ยังดูสดใสกันอยู่คือไม่ได้โดนบังคับ
ให้มาเต้นมาทำอะไรนะคุณก็เป็นสิ่งที่น้องเขารักเขาก็ทำเต็มที่แหละ
คนเราก็ต้องมีเหนื่อยบ้างอะไรบ้างก็ให้กำลังใจน้องดีกว่าเนาะ
จากนี้ค่ะหัวหน้าวงอย่างสาวเชอปรางเนี่ย
ก็ขออัปเดตถึงตารางงานส่วนตัวด้วย
เมื่อคืนบินแล้วใช่ไหม เมื่อคืนไปแล้วนะคะ แฟนคลับไปส่งที่สุวรรณภูมิแน่นเชียว
ก็คือเสร็จจากงานนี้น้องไปเรียนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกินข้าวเตรียมตัว

น้องก็เลยฝากขอบคุณเหล่าโอตะนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันโหวตให้น้อง

ตั้งเป้าไว้ที่สิบหกคนค่ะแต่ว่าได้ยังไงก็แล้วแต่แฟนจริงค่ะ
อันนี้ก็เป็นการโหวตกันของทางนู้นซึ่งมันก็มีช่องทางหลากหลายที่ที่บางทีก็อาจจะไม่เอื้อมหน่วยให้กับแฟนคลับทางไทยเท่าไหร่นัก
แต่ก็ทุกคนได้พยายามเต็มที่เชยก็ดีใจมากแล้วค่ะ
ก็คาดหวังแต่ก็จะรู้ว่าทุกคนทำเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
ทุกคนมาบอกเมื่อวานงานจับมือว่าทุกคนเต็มที่มากจริงอยากให้ฝันเชอเป็นจริงเหมือนกัน
เชอก็รับรู้ความรักของทุกคนได้เพราะฉะนั้นเชอยินดีมากๆไม่ว่าจะได้แค่ไหนก็ตามค่ะ ค่ะเอาใจ ช่วยน้อง ด้วยอืม ค่ะ อ่า เรื่องการทุ่มเรื่อง การโหวตพี่ไทยไม่แพ้ใครในโลกอย่าง แน่นอนนะคะสุด ยอดเลยส่งกำลังใจกับน้องๆ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ทุกคนแล้วกันนะคะ